ลุ้นกันดีกว่าเพราะว่าวันที่หนึ่ง
ก็เป็นวันโชคดีของหลายคน

พูดถึงเลขที่สวยเขาบอกว่าโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ
ใครที่คิดจะทุ่มทุนสร้างต้องใช้สติ

อย่างงมงายมากแค่ให้ดูตัวเลขว่ามันสวยดี

เลขจุดโผล่มาเด้อ

ช่วงวันสลากินแบ่งรัฐบาลออกแบบนี้นะคุณผู้ชม